ที่เรื่องของการช่วยชาวนากันหน่อยนะครับ
ผู้บังคับการมณฑนทหารราบที่สาม
ลงพื้นที่ไปที่หนองบัวลำพูครับ
เยี่ยมกำลังพลเขามีการไปลุยน้ำ

แขกเกี่ยวข้าวลดต้นทุนค่าจ้างคนครับ

อุบลราชธานีร่วมกับชาวบ้าน

หมู่สองตำบลคำน้ำแซ่บ

แปลงนาเป็นข้าวเจ้าของเกษตรอินทรีย์นะครับ

เพื่อนำไปไว้ใช้ในการประกอบเป็นอาหารกลางวัน
ของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลไปถึงชั้นประถม
ศึกษาปีที่หกจำนวนเกือบ

การที่ทหารมาร่วมกับชาวบ้านลงแขกเกี่ยวข้าว

พร้อมให้นักเรียนเรียนรู้วิถีชีวิต

ราบที่สามและนายธนากรอึ้งจิตภัยศาลผู้ว่ามราชการจังหวัด
รแปด ที่เข้ามาช่วยเหลือชาวนาบริเวณพื้นที่เหนือเขื่อนอุบลรัฐครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังนานนับสิบวันโดยข้าวในนาของชาวนา
ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับกำลังทหารได้ร่วมมือกันกับ
เจ้าหน้าที่รักษาป่าอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแล้วก็
ชาวบ้านครับลงลุยน้ำที่สูงประมาณหนึ่งเมตร
เกี่ยวข้าวในที่นาของนายคำภูลแก้วสิงอายุหกสิบหกปี
เนื้อที่สิบหกไร่ นายคำภูลเปิดเผยว่าปกติแล้วนะครับ
จะได้ข้าวเปลือกประมาณสองร้อยถุงปุ๋ยครั้งนี้น่าจะเหลือให้เก็บเกี่ยวประมาณ
เจ็ดสิบถุงปุ๋ยเท่านั้นแต่ว่ายังต้องนำข้าวขึ้นมาตากแดดให้แห้ง
หากจะขายก็คงไม่ได้ราคาจึงต้องเก็บเอาไว้กินเองครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้นำถุงยางชีพจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์
การเกษตรไปมอบให้กับชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากอุทธกภัยในครั้งนี้ด้วยครับ